ก็เพราะว่านักกีฬารวมกับม้าแล้วเนี่ยนะครับ

ดังนั้นจะเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุด

แล้วก็เป็นรายการในการคัดเลือกนักกีฬาทีมชาติไทย

ชิงถ้วยประธานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ที่สนามกีฬาขี่ม้ากองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์สนามเป้า
ซึ่งรายการนี้นับเป็นรายการที่ทุกคนตั้งเป้าหมายจะคว้าแชมป์ให้ได้ในแต่ละประเภท
โดยในครั้งนั้นจัดขึ้นเพื่อชิงถ้วยประธานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ก่อนที่จะกลับมาจัดการแข่งขันอีกครั้งในปีนี้
โดยการแข่งขันในครั้งนี้จัดการแข่งขันใน สาม ประเภทหลัก คือประเภทศิลปะการบังคับม้า ประเภทกระโดดข้ามเครื่องกีดขวาง
นอกจากนี้ยังมีรางวัลสำหรับผู้ดูแลม้าและผู้ดูแลเกือกม้ายอดเยี่ยม ที่นับเป็นรางวัลสำคัญยิ่งสำหรับบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬา
เลี้ยงดูให้ม้าแต่ละตัวลงสู่สนามแข่งขันด้วยความสง่างาม
และที่เพิ่มมาอีกสองประเภท ทรง เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้ที่อยู่เบื้องหลังของกีฬาขี่ม้าก็คือ ผู้ดูแลม้าและ ช่างเกือก
รวมทั้งสิ้น ห้า ประเภท ก็จะแข่ง ด้วยกันทั้งสิ้น สาม วัน ตั้งแต่ช่วงเช้าประมาณ เจ็ดโมงเช้าของทุกวัน
ทุกคนจึงตั้งเป้าที่จะทำผลงานให้ดีที่สุด
การแข่งขัน ในปีนี้เนี่ยจะมีการแข่งขันด้วยกันห้าประเภทอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ
จะมีการแข่งขันเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับโอลิมปิก beach sprint เนี่ย
แค่ dressage กับ jumping eventing จะไม่มี
นะเพราะฉะนั้น การแข่งขันในปีนี้ก็เลยสอดแทรก
รายการหลักๆ รายการใหญ่ก็คือจะเป็นรายการที่ใช้ qualify นักกีฬา
ที่เตรียมลงแข่งขันในประเภทกระโดดข้ามเครื่องกิดขวาง
รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ลงแข่งขันรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเมืองไทย
ซึ่งเธอก็ตั้งเป้าจะคว้าแชมป์มาครองให้ได้
ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดสำหรับปีนี้ของซอเลยค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะแน่นอนเพราะว่าเป็นการแข่งขันที่ใหญ่มาก
ก็คือมารวมกันในการแข่งขันนี้หมดเลย
แล้วก็ทำให้การฝึกซ้อมผ่านไปด้วยดีทุกวัน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามให้เขาคงสภาพ performance ให้ดีที่สุดพร้อมสำหรับการแข่งขันให้มากที่สุดค่ะ ความยิ่งใหญ่ของการแข่งขันขี่ม้า Princess Cup สองพันสิบหก กับ
ความงดงามและลีลาการแสดงของเหล่าอาชาฝีมือดี
รอที่จะจารึกภาพประวัติศาสตร์ทั้งหมด
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถสัมผัสความยิ่งใหญ่ของรายการนี้ได้

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน